สำหรับกรณีไซยาไนด์อย่างที่บอกว่าไม่ยากเลย
ถ้าผ่าศพเพราะว่าไซยาไนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในสองเขาเรียกสาเหตุการตาย
ที่จะศพเนี่ยจะมีเลือดสีแดงสด

สิ่งที่คุณหมอทั่วๆไปจะต้องทำ
ก็คือเก็บสิ่งส่งตรวจทางพิษวิทยา บางครั้งเราส่งตรวจในเรื่องสารพิษแล้วเราไม่ไม่จัดกลุ่ม
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราเกาะติดกันต่อนะครับ
กับคดีแอมไซยาไนด์อย่างที่ท่านตามข่าวกันมาหลายวันนะครับณขณะนี้เนี่ย
ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติมฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน กับอีกหลายคดีที่
ญาติพี่น้องของผู้ที่เสียชีวิตเขาบอกว่า ญาติพี่น้องเขาที่เสียชีวิตไปเนี่ย
รู้จักกับแอมแล้วก็เสียชีวิตแบบผิดปกติในวันก่อนหน้านั้น อาจจะแค่รู้สึกสงสัย
อาจไม่ได้เห็นสิ่งผิดสังเกตแต่พอมาวันนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่คดีของคุณก้อย
แล้วคดีก็ต่อเนื่องจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็เลยเอ๊ะหรือจะเสียชีวิต
ลักษณะถูกวางยาเหมือนกัน แต่มันมีคำถามตามมาครับว่า หลายๆศพ เขาเผาไปแล้ว
หรือว่าขั้นตอนในการตรวจการพิสูจน์ณขณะนั้นที่เขาเสียชีวิตไป
มาถึงปัจจุบัน จะดูกันยังไง หรือจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนวิธีการในการชนะสูตรศพของไทย
มันควรจะต้องทำยังไงไม่ให้เกิดช่องว่างช่องโหวตตรงนี้อีก
สุดท้ายปลายทางก็คือผู้ต้องหาอย่างแอมสายนายเนี่ย จะสามารถเอาผิดได้มากน้อยขนาดไหน
ท่านผู้ชมครับวันนี้เปิดปากกับภาคภูมิผมเรียนเชิญมาก็คือ
และท่านคืออดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ท่านให้ความรู้เรื่องนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ

คุณหญิงหมอเคยเคยผ่าศพลักษณะที่ถูกสายนายอย่างนี้ไหมฮะ

ว่าเราเราเป็นคนลงมือผ่าเองนะ

เพราะว่า สีเลือดมันจะสด

มันก็จะชัดก็คือว่ามันเป็นการตายที่กระทันหันมาก

แต่ที่ที่เจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหยิบขวดผิด

แต่ไม่เคยเจอเคสที่ถูกวางยาเพียงแต่บอกว่า
ด้วยตาเปล่าเมื่อกรีดลงไปปั๊บเนี่ย

มันจะทำให้แพทย์นิติเวชจะต้องสะดุดขึ้นมาทันที

น้ำย่อยตัวหนึ่งที่อยู่ในระดับเซลล์
ซึ่งพอมันจับปุ๊บเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันไม่สร้างพลังงาน
พอไม่สร้างพลังงานปุ๊บเนี่ยเซลล์มันก็ขาดพลังงาน

แต่ตัวเลือดออกซิเจนมันยังอยู่ค่ะ

เพราะนั้นเลือดมันแดงสดแต่เนื้อเยื่อมันขาดออกซิเจน

แสดงว่าถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ย เราบอกไม่ได้ค่ะ
แต่เอาแล้วที่เขาบอกว่าถ้าดูจาก ใบหน้า
หรือว่าร่างกายดูคล้ำดูดำ ปากเล็บอะไรพวกนี้

คือเวลาร่างกายมันขาดออกซิเจนเนี่ย

แต่ว่าเพราะเอิญคนไทยเนี่ยมันก็สีเข้ม ผิวผิวสีค่ะมันก็เลยยากนะคะ ผิวสี
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นคนที่ผิวขาว

เช่นสิ่งที่เรียกว่าเลือดตกลงสู่ที่ต่ำ

เพียงแต่ไอ้ปลายเล็บพวกเนี้ยมันก็จะคล้ำๆค่ะ
แต่กรณีนี้ก็คือที่คุณหญิงหมอบอกว่า
ศพถูกส่งมาผ่าพิสูจน์โดยแพทย์นิติเวศ
อันนี้แพทย์สามารถรู้ได้จากการผ่าแล้วก็ดูเลือดใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือตัวคุณหมอต้องลงมือผ่าเองนะ
คือถ้าคุณหมอไม่ผ่าคุณหมอเดินดูไปดูศพนู้นมาอันนี้มันจะเลยไป
คือถ้ามีเจ้าหน้าที่ช่วยผ่าอาจจะจะพลาดได้ตรงนี้ก็มี
แต่ว่าต้องผ่าถึงจะเห็นค่ะ อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่คนที่ผ่า
ถ้าเกิดเขาไม่รู้ก็ก็มองเลือดตรงนั้นไม่ออก เหมือนกันค่ะค่ะ
แต่กรณีนี้คือต้องส่งมาผ่า ต้องส่งมาผ่าค่ะ
ทีนี้ถามว่าประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกว่า กฎหมายอะค่ะ
มันเป็นกฎหมายที่โบราณมากบอกว่าตายผิดธรรมชาติ ครับ
ให้ชันสูตรพลิกศพ ไอ้คำว่าชันสูตรพลิกศพเนี่ยไม่ได้บอกอะไรเลย
ไอ้ห้าอันนี้ก็มีถูกฆ่าตายโดยอุบัติเหตุ ถูกสัตว์ทำร้ายฆ่าตัวตาย
ตายไม่ปรากฏเหตุเพราะฉะนั้นไซยาไนด์มันอยู่ในอันตายไม่ปรากฏเหตุ ครับ
แต่มันไม่บอกว่าต้องทำอย่างไรบ้าง มันไปบอกที่อีกมาตราหนึ่ง
ซึ่งมาตรานั้นเนี่ยเมื่อเดิมทีเนี่ยเป็นตำรวจกับหมอ
หมอไม่มีก็ไปเอาแพทย์ประจำตำบลแต่มันถูกแก้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสามว่าครับ
ให้ตำรวจกับหมอนิติเวชเท่านั้น ถ้าหมอนิติเวชไม่มีก็ให้เอาหมอ
ทีนี้มันก็พูดแค่นี้ค่ะก็ยังไม่ได้บอกว่าผ่าไม่ผ่านะคะ
เพราะฉะนั้นอีกมาตราหนึ่งถึงบอกว่าถ้ายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ให้ส่งต่อ
เพราะฉะนั้นในประเทศไทยเนี่ยถ้ามันเป็นการตายผิดธรรมชาติที่
เชียงใหม่ขอนแก่นพวกนี้ คุณหมอมักจะเป็นคนไปดูศพเอง
แล้วศพมันก็จะถูกนำมาผ่าพอผ่าก็จะเห็น
แต่ถ้ามันเป็นคุณหมอที่อยู่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลอำเภอ
เขาไม่มีความรู้อะค่ะเขาอาจจะไม่ไม่ได้ส่งศพไปผ่าต่อ
หรืออาจจะให้ส่งแต่ว่าญาติบอกไม่ญาติไม่ติดใจ
ตำรวจก็บอกไม่ติดใจก็เลยไม่ส่ง
คือทีนี้พอกรณีที่เกิดขึ้นกับคดีของแอมสายนายในขณะนี้นะฮะ
จากการพิสูจน์ชนะสูตรศพต่างเนี่ยนะครับคุณหญิงหมอครับ
มีสองศพที่ถูกแจ้งข้อหาในในสองศพแรกเลย
ศพแรกคือเคสของคุณปูคุณก้อยขออภัยคุณก้อยที่ไปปล่อยปลาที่ราชบุรี
วันเร็วนี้ใช่ไหม เร็วนี้เป็นคดีแรกเลยคือคุณก้อยเมื่อสิบสี่เมษายน
เนื่องจากเขาหายไปแล้วญาติเขาตามหาจนกระทั่งไปเจอกล้องวงจรปิด
แล้วก็มาพบว่าเอาไปเสียชีวิตแล้วไปวูบตอนไปปล่อยปลา
ผลการผ่าเนี่ยออกมาแล้วเจอสายนายในร่างกายในระดับเข้มข้น
ที่ทำให้เสียชีวิตได้หลังจากนั้น เขาก็มีญาติพี่น้อง
พี่เขาอันนี้คือคุณก้อยนะฮะที่ไปปล่อยปลาตอนที่เป็นข่าวดังเลยนะฮะคุณหญิงหมอ อ่า
แล้วก็มาต่อด้วยที่แจ้งข้อหาในคดีที่สองคือสารวัตรปู
สารวัตรปูเนี่ยเสียชีวิตที่องค์พระปฐมเจดีเมื่อหนึ่งเมษายน

ครึ่งเดือนอยู่ดีก็วูบเหมือนกัน
แล้วพอญาติเขาติดใจสงสัยเพราะไปกับแอมเหมือนกัน
ผ่าออกมาเนี่ยเจอสายนายเหมือนกัน
เหมือนกันเลยกับคุณก้อยในระดับเข้มข้นที่เสียชีวิตได้
แต่ศพอื่นอื่น ย้อนหลังไปเนี่ยฮะ
ไล่ไปตั้งแต่ สิบสองมีนาหกหกนี่คือของแด้สามีของแอม

คุณซายเจ็ดกรกฎาคมปี๒๕๕๙
พอหลายคนญาติพี่น้องเขาเห็นข่าวนะขณะนี้
เขาอุ้ยหรือวันนั้นญาติเราก็รู้จักกับแอม
แต่มันไม่ได้ผ่าคุณหญิงหมอณขณะนั้น
ก่อนจะไปบอกว่าเก่าเท่าไหร่แล้วไม่ได้ผ่าน
กฎหมายอันนี้มันเปลี่ยนนี่ปี สองพันห้าร้อย
แปลได้ว่าเมื่อไหร่ถึงมือหมอนิติเวชแปลว่าผ่า
อย่างเคสที่สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดอะ คุณทราย
มันอยู่ในกรุงเทพอะค่ะที่บอกอะใช่ไหม
คือเขาคนกำแพงเพชรแต่ว่าเขาไปเมืองนอกรู้จักกับแอม
พอกลับมาล่าสุดเนี่ยเจอที่คอนโดพาไป

ต้องผ่าเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยหมอนิติเวชเยอะที่สุด
แสดงว่าจะผ่าหรือไม่ผ่าเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า
แต่ละท้องที่มีหมอนิติเวศด้วยอย่างนี้เหรอฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เคสเนี้ยก็คือไปค้นรายงานคุณหมอนิติเวชออกมา ครับ
ถ้ารายงานแล้วก็ไปดูรูปค่ะนะคะอย่างที่บอกว่าต้องดูรูปด้วย
เพราะบางทีถ้าคุณหมอไม่ได้ลงมือผ่าเอง
หมอก็ไม่ทันสังเกตเจ้าหน้าที่ก็ไม่เห็น
ก็อาจจะดูรูปก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
คือคือเอาละตอนนี้มีหลายคดีที่แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ที่เหลือเนี่ยไม่รู้ว่าฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเขาจะสามารถ เออไปเอาผิดได้ไหม เอาผิดได้ไหม
ไปดูทีนี้คุณหญิงหมอถ้าเกิดเราจะไล่เลยเนี่ย
ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะของการเสียชีวิต
ถ้าญาติพี่น้องเราเพื่อนเราคนที่เรารู้จักเนี่ย
เสียชีวิตแล้วที่คุณหญิงหมอบอกว่าถ้าเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติ
ต้องมีการชนะสูตรพลิกศพ เออ ค่ะทีนี้ไอ้การชันสูตร พลิกศพ
ไม่เคยมีใครเขียนว่าต้องทำอย่างไรบ้าง อ่า เออคำว่าชันสูตรพลิก
ไม่มีใครเขียนค่ะ บางมีเคยมีอาจารย์แพทย์ที่เขาเป็นนิติเวช มันคืออะไรฮะ
แต่เป็นนักกฎหมายเขาก็เขาก็เล่นคำอะ ชันสูตรแปลว่าผ่าพลิกแปล ครับ
พลิกไปมาเราก็บอกว่าเออเอาแต่พูดอย่างนี้มันไม่ได้นะ
คือจริงมันจะต้องผ่าพิสูจน์หรือให้ทำอย่างไรก็ว่าไปเมืองนอกนะ
ครับ เขาจะใช้เลยว่าตายหนึ่งถึงสิบประเภทเนี่ย อืม ต้องผ่าโดยสมบูรณ์
ซึ่งผ่าโดยสมบูรณ์ภาษาอังกฤษเรียกว่า autopsy
แต่เมืองไทยเนี่ยไม่มี เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ย
กฎหมายอันนี้เป็นกฎหมายโบราณ มันก็เลยกลายเป็นว่า
ตำรวจต้องรู้นะว่าต้องชันสูตรพลิกศพ แล้วก็ไปตามแพทย์
เพราะนั้น step ที่หนึ่งเลยนะคะแพทย์ก็จะมาที่ที่เกิดเหตุ
ที่ที่พบศพเสร็จแล้วหลายหลายทีที่แพทย์ดูตรงนั้น
แล้วไม่ใช่หมอนิติเวชนะดูก็อาจจะแบบอ๋อไม่มีอะไร
แล้วก็ปล่อยไปซึ่งแพทย์ก็คือแพทย์ทั่วไป
แพทย์หน้าที่เกิดเหตุ ในท้องที่ มาใช่ค่ะในท้องที่
สมมุติว่าผมผมเป็นพนักงานสอบสวนหรือตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่า
มีผู้เสียชีวิตอย่างไม่ใช่ว่าเสียชีวิตเอง
ในท้องที่นี้ผมก็มาที่นี่
โดยที่ผมก็แจ้งแพทย์ในโรงพยาบาลใกล้เคียงอย่างนี้ฮะ
ใช่ค่ะคือเนื่องด้วยกฎหมายมันเขียนว่าแพทย์ในบริเวณนั้น

ตามที่เขาจัดเวรเอาไว้อะทีนี้เพราะนั้นแพทย์ถ้าและในบางครั้งเนี่ยก็คือยังมีหมายเหตุนะ
ก็คือบทเฉพาะการว่าถ้าแพทย์ไม่สะดวกให้มอบ ให้มอบเจ้าหน้าที่
แต่ว่าถ้าเมื่อละมอบปุ๊บเนี่ยยังไงมันก็ต้องไปถึงแพทย์ค่ะ
เพราะว่าบทบาทก็คือแพทย์ต้องเป็นคนสรุป ทีนี้ประเด็นใหญ่ก็คือว่า อืม
เวลาที่เจอศพเนี่ยเราต้องตอบได้สามอย่าง ครับ
อันที่หนึ่งคือสาเหตุการเสียชีวิต ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิต
พูดง่ายๆคือพยาธิสภาพ พยาธิสภาพเนี่ยมันต้องผ่าค่ะ
ถ้าไม่ผ่าคุณจะไม่มีทางรู้สองคือพฤติการการตาย
พฤติการก็คือถูกกระทำหรือกระทำตัวเองหรือเป็นตามธรรมชาติ
แต่อันที่สามเนี่ยที่แพทย์มักจะเป็นเอามาใช้เยอะที่สุดคือกลไกการตาย
กลไกการตายคือระบบหายใจหายใจล้มเหลว ระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ตัวนี้มักจะไปเขียนในใบรับรองการตายซึ่งไม่ใช่สาเหตุ
มันก็เลยทำให้ญาติไม่ติดใจเพราะเขาเขียนว่าระบบสองอันนี้มันล้มเหลว
จริงแล้วมันเป็นคำแบบ กองขยะกองใหญ่เลยมันไม่ใช่สาเหตุ
เพราะฉะนั้นถ้าแพทย์ไม่ติดใจ หมายถึงแพทย์คนที่ดูกับตำรวจนะ
ตำรวจก็ไม่ติดใจจริงมันมีมาตรารออยู่อีกอันหนึ่งนะคะ
ว่าหากยังไม่รู้สาเหตุ ให้ส่งศพหรือแยกชิ้นส่วน อืม ครับ
ซึ่งไอ้ตรงนี้ค่ะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย
มันก็มักจะเป็นลักษณะที่ญาติไม่ติดใจแพทย์ก็ไม่มีความรู้
ก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรมากมายใช่ไหมคะก็ไม่ไม่ทำ
ตำรวจก็ไม่ได้อยากจะต้องส่งไปให้มันเสียเวลา
ตำรวจก็ต้องมาแบกภาระค่าส่งมันก็เลยจบลงแบบนี้ค่ะ
ญาติไม่ติดใจซึ่ง ปกติแล้วในสากลทำไม่ได้
ทย์เฉพาะทาง ที่ที่เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องเรื่อง ศพอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ อาจจะเป็นแพทย์เวรแพทย์ ที่ เชี่ยวชาญด้านไหนก็แล้วแต่ที่เข้า เวร แล้วก็มาพอดี แล้วแพทย์เวรเขาดูไม่ออกเลยครับว่า ว่า อันนี้ผิดธรรมชาติหรือไม่ผิดธรรมชาติ ไม่ ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ เป็นแพทย์เวร ส่วน ใหญ่เลย ใช่ ค่ะใช่ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือคือคือคุณหมอเราเนี่ยเรียนวิชา
ติเวชน้อยมาก แล้วมันก็ไม่ใช่วิชาง่ายด้วย ครับ อืม
แล้วก็ข้อสองก็คือว่าคุณหมอนิติเวชเองก็มีน้อย
นะปัจจุบันเนี่ยมีเยอะขึ้นแล้ว แต่ว่ามันไม่มีเจ้าภาพไงคะ ครับ
คือไอ้กฎหมายเนี่ยมันแก้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะ อ่า
ปัจจุบันเนี่ยผ่านไปเท่าไหร่ปีแล้วอะยี่สิบสามปี ครับ
ไม่ปรากฏว่ากระทรวงสาธารณสุขหรือใครก็ตามแต่เนี่ย
ได้มาสร้างระบบให้มีแพทย์นิติเวชเพียงพอ มันก็เลยทำให้
ก็ยังไปตามหมอทั่วๆไป แล้วหมอทั่วๆไปไม่มีก็ยังไปตามเอา
คือหมอมอบคนอื่นก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีปัญหาที่ที่พูดเนี่ยค่ะ
คือความจริงเราควรจะต้องมีหมอนิติเวชประจำทุกทุกโรงพยาบาล ไม่จำเป็นค่ะ
แต่มีหมอนิติเวชที่กระจายเพียงพอที่จะรองรับการส่งต่อนะคะ
สองคือมีการกำหนดแนวทาง
อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะในต่างประเทศจะบอกเลยว่า
เวลาการตายหนึ่งถึงเจ็ดถึงสิบแบบนี้
ที่เป็นที่เกิดเหตุเช่นเขาจะบอกว่าโดนโดน วัตถุของไม่มีคมที่เกิดเหตุ
ต้องมีหมอนิติเวชไปนะที่พบศพอย่างนี้นี่คือเมืองนอกบอกนะ
แต่ในในอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือการตายหนึ่งถึงสิบต้องส่งศพผ่าพิสูจน์โดยสมบูรณ์
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตายไม่ทราบสาเหตุตายกระทันหัน
เพราะฉะนั้นในเมืองไทยเราไม่มีข้อนี้เลยค่ะอ่า
ในการมีหมอนิติเวชไม่จำเป็นต้องมีทุกโรงพยาบาลแต่ว่าถ้าคุณหมอทุกคน
ตำรวจทุกคนรู้ว่า มีแนวทางเช่นนี้ก็แปลว่าคุณอย่าปล่อยให้ญาติสิครับ
อ๋อคุณต้องส่งไปก่อนให้ไปผ่าพิสูจน์จะได้สิ้นสงสัย
คือถ้าคุณมีหมอนิติเวศประจำอย่างทั่วถึงในแต่ละท้องที่ก็โอเค
เวลาที่ตำรวจไปถึงหรือว่าแพทย์เวรไปถึงแล้วเขาดูแล้ว
มันผิดปกติ เขาก็สามารถจะทำเรื่อง
ส่งไปหาหมอนิติเวชได้โดย ง่าย ค่ะ ได้ง่ายแต่ว่าแม้จะมีไม่ทั่วถึง
ปัจจุบันก็ส่งค่ะ ส่งได้ค่ะแต่เพียงแต่ว่า ก็ส่งได้
ปัญหาใหญ่ก็คือว่าตัวพนักงานสอบสวน กลายเป็นต้องมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการส่งครับ
แล้วพอเขาผ่าศพเสร็จเนี่ยสมมติว่าไปผ่าส่งผ่าขอนแก่นสมมติเงี้ยนะคะ
หรือผ่าโรงพยาบาลทั้งหลายที่ ต้นทุนมันมันมีอะ ครับ
ถ้าจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้าจะต้องตรวจเนี่ยเขาก็จะเก็บจากตำรวจ
ซึ่งมันก็ไม่ถูกจริงไหมคะ เอ่อหรือไม่เขาก็ส่งวัตถุพยานเนี่ย
กลับมาให้ตำรวจส่งต่อบางครั้งก็เลยไม่ส่งซะเลยอ่า
ก็คือเพราะมันต้องเสียตังค์ ไม่มีค่ะ ไอ้ไอ้งบตรงนี้มัน
เบิกได้สำหรับความสงสัยตรงนี้ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ
ถึงได้บอกไงครับเผอิญทำงานอยู่ในกระทรวงสาธารณสุข ครับ
จนมาอยู่มหาวิทยาลัยจนไปอยู่กระทรวงยุติธรรม
ผลักดันเรื่องนี้มาตลอดแต่ว่าทุกคนเอามือซุกกระเป๋า
แล้วก็แผนปฏิรูปก็มี ซึ่งความยุติธรรมเนี่ย

คือมันมันเลยมีช่องว่างช่องโวอยู่ มากเลยค่ะ
คุณหญิงหมอผมขออนุญาตพักแป๊บเดียว ได้ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อแสดงว่ามันยังมีช่องว่างช่องโหวตอยู่อีกเยอะเลย
เยอะค่ะเยอะ นะแล้วท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาฟังนะฮะ
โดยเฉพาะคำถามที่ว่าแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า
ผิดธรรมชาติหรือไม่ผิดธรรมชาติช่วงหน้ากลับมาครับพักกันครู่เดียวฮะ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จากคดีแอมสายนายแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
อดีตผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ปัจจุบันท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภานะฮะ
คุณหญิงหมอเล่าให้ฟังว่าความจริงแล้วขั้นตอนต่างตามหลักสากลด้วย
หรือว่าหลักในไทยเองก็มีอยู่นั่นแหละ เวลาที่เจอศพผิดธรรมชาติผิดปกติ
ควรจะต้องส่งไปผ่าพิสูจน์ให้กับหมอนิติเวช
คือคือกฎหมายเขียนกรอบคร่าวๆแต่ไม่ได้เขียนไม่มีใครเขียนแนวปฏิบัติไว้ ค่ะค่ะครับอืม
ทีนี้คุณหญิงหมอถ้าเกิดเราเราจะเริ่มต้นนับหนึ่งก่อนเนี่ย

ว่าเอ๊ะตกลงญาติพี่น้องของเราคนที่เรารู้จักเนี่ย
เสียชีวิตแบบนี้ผิดธรรมชาติหรือไม่ผิดธรรมชาติ

เอ่อข้อกฎหมายกำหนด ห้า อัน

ข้อที่หนึ่งก็คือถูกผู้อื่นทำให้ตาย
ที่สองคือเป็นอุบัติเหตุ
นะคะอุบัติเหตุมันก็อุบัติเหตุตกตึกซึ่งบางทีอาจจะถูกฆ่าก็ได้
อันที่สามก็คือกระทำตัวเอง อันที่สี่ถูกสัตว์ทำร้ายอืม
อันสุดท้ายนี่แหละที่ซ่อนอยู่ คือไม่ปรากฏเหตุ ครับ
ทีนี้ไอ้ไม่ปรากฏเหตุเนี่ยมันมักบางทีมันมีเรื่องโรคซ่อนอยู่
ก็คือถ้าตายตามธรรมชาติคือเกิดมาก่อนกำหนดตายแก่ตายเป็นโรคตาย
ตัวนี้มันจะซ่อนอยู่ในในข้อตายไม่ทราบสาเหตุ ครับ
เพราะฉะนั้น ประชาชนจะรู้ได้อย่างไร
จริงต้องบอกว่าพนักงานสอบสวนจะต้องเป็นหลัก
ประชาชนไม่ต้องร้องขอค่ะ เพราะมันเป็นหน้าที่ของรัฐะ
ก็คือ ห้าอันเนี่ย ต้องหาให้ได้ว่าตกลงเหตุตายคืออะไร
อย่างอย่างบรรดาเนี่ยศพที่เกี่ยวข้องกับคดีแอมสายนายเนี่ย
อยู่ดี อยู่ดีไปกระทันหันหมดเลย
น้ำลายฟูมปาก ช็อกชัก ชักเกร็งแล้วก็
หัวใจหยุดเต้นไปโรงพยาบาลปั๊มไม่ขึ้นช่วยไม่ได้แล้วเสียชีวิตอันนี้
อย่างนี้ถ้าเป็นทางสายนิติเวชมันจะอยู่ในข้อที่พึงระวังเรื่องสารพิษ
เพราะว่ากลุ่มอาการถ้าจะเป็นหัวใจเนี่ยมันจะดูอายุออกจะดูเพศ
ครับ หมายความว่าผู้หญิงก็ไม่ค่อยเป็นโรคหัวใจในอายุที่ยังไม่มาก
ส่วนมากสามสิบกว่า นั่นน่ะสิมันไม่มีทางเป็นโรคหัวใจเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นพอไม่ไม่นึกถึงโรคโรคที่เป็นธรรมชาติปุ๊บต้องนึกถึงผิดธรรมชาติ
หมอตอบไม่ได้ต้องให้ตำรวจส่งไปผ่าพิสูจน์ ครับ
ส่งไปยังคุณหมอนิติเวชที่มีตามโรงพยาบาลต่างๆไอเนี้ยระบบมันยังไม่มี
แล้วพอมันไปถึงหมอนิติเวศเขาจะผ่าอยู่แล้วค่ะเพราะว่าในอดีตเรามีหมอไม่พอ
ค่าผ่าพิสูจน์ตัดตัวชิ้นเนื้อเหมือนเป็นแรงจูงใจด้วยให้ได้ค่าดำเนินการเหล่านี้
แล้วมันมีอีกส่วนหนึ่งฮะคุณหญิงหมอฮะคือเอาบางศพเนี่ยอย่างของเจ๊น้อยผักเจ๊น้อยผักอยู่ที่
สมุทรสาครที่ที่ตลาดนะฮะเจ๊น้อยผักก็เป็นหนึ่งในวงแชร์เสียชีวิต
สิบสิงหาคมหกห้า คือเจ๊น้อยผักเนี่ยได้รับสลัดจากแอม
พอกินแล้วก็เนี่ยฮะชักแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
การการผ่าพิสูจน์ณขณะนั้นเนี่ย
ผมได้คุยกับทางสามีของเจ๊น้อยผัก เขาบอกว่า ผลที่ออกมาเนี่ยแจ้งว่า
มีเลือดเป็นกรด แล้วก็อ่านระบบ หายใจอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งหลักเลยที่มันจะอยู่ในในใบชนสูตร
แต่ว่าทางญาติพี่น้องเขาก็เหมือนกับว่าเขารับทราบแค่นี้แหละ
แล้วเขาก็เอาศพไปเผา จริงจริงแล้วประชาชนเนี่ยจำไว้สามอย่างค่ะ อืม
เหตุตาย ซึ่งเหตุตายมันจะไม่ภาวะเป็นกรดอย่างนั้นนะคะ
ซึ่งไอ้ภาวะเป็นกรดนี่ไม่ใช่ไม่ใช่คำอธิบายในเรื่องการชันสูตรแน่นอน
แสดงว่าไม่มีใครบอกเขาต่อหรือว่าสังเกตต่อแล้วก็ไปไล่สืบสวนต่อ
ใช่ค่ะคือต้องไปดูรายงานการชันสูตรศพถ้ามีการผ่าพิสูจน์ อืม
ส่วนใหญ่แล้วคุณหมอเนี่ย คนแรกที่เขาไปดูศพเนี่ยนะคะ ครับ
เขาจะต้องฟังประวัติค่ะ ถ้าจู่ๆกินสลัดแล้วตาย อายุก็ไม่มาก
คือคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยมันไม่ใช่อยู่อยู่แล้วตายนะครับ
มันจะต้องออกกำลังกายกำลังอะไรเนี่ยมันถึงจะนึกถึงโรคหัวใจ
ประมาณอย่างนั้นแล้วทุกคนก็จะนึกถึงเรื่องประกันชีวิต
ก็จะส่งให้ผ่าต่อ เพราะนั้นกรณีของทั้งหมดทั้งซีรีส์เนี่ย
น่าสนใจมากว่ามันหลุดลอดระบบได้อย่างไร
ทำไมพนักงานสอบสวนก็ไม่คิดส่งต่อ คือคือถ้าเกิดว่าเรา
เราสามารถที่จะไปไล่สืบกันว่าเอาคนนี้ถูกวางยาแล้วตายเนี่ย
มันอาจจะไม่มีศพที่ สอง สาม สี่ ห้า หก จนมาถึง สิบสี่ สิบห้า ศพนะ
ปัจจุบันอย่างนี้ ใช่ค่ะทีนี้มันมีเรื่องใหญ่อยู่อีกหนึ่ง
เรื่องที่คนไม่ค่อยพูดกันของก็คือเขาเรียก Big Data ในต่างประเทศเนี่ย ยังไงฮะ
มันจะมีศูนย์ศูนย์หนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องนี้ถ้าเหมือนอย่างประเทศไทยมีสถาบันนิติเวช
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยมันต้องไม่ใช่แบบนี้
เพราะสถาบันนิติเวชมันเป็นเพื่อตำรวจใช่ไหมคะมันจะเป็นที่ดูแลเรื่องการตายทั้งหมด
ต้องอยู่ที่สาธารณสุข เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นนะคะว่า เอ๊ะ
ทำไมมีผู้หญิงอายุประมาณนี้ประวัติเป็นอย่างนี้
ตายตรงนี้ตายตรงนี้ตายตรงนี้ตายตรงนี้
แล้วพอเราเห็นมันเหมือน Data ขึ้นเนี่ยเขาจะต้องมีผู้สืบสวนการตาย ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็จะสืบสวนเฉพาะโรคหัวใจไง
แต่ถ้าไปสืบสวนปั๊บมันจะเริ่มเห็นค่ะความผิดปกติของความเชื่อมโยง
ที่บังเอิญประเทศไทยเราก็ไม่มีส่วนนี้เหมือนกัน
มันก็เลยหลุดหมดเลยค่ะ ทีนี้อะพอถ้าเกิดว่าเราเราไล่กันนะฮะ
ตายผิดธรรมชาติหรือไม่ผิดธรรมชาติอย่างที่คุณหญิงหมอบอก
เราก็สังเกตเรื่องของปัจจัยห้าอย่างใช่ไหมฮะ
ส่วนเรื่องภายนอกเราบางทีญาติพี่น้องอาจจะมองไม่ออกแล้วมั้งฮะ
คล้ำไม่คล้ำสีผิว หรือหรือเราสามารถจำไว้ได้เอาไว้สังเกตได้ใช่ค่ะแต่ว่า
ไม่ค่ะคือจริงแล้วไม่อยากโทษญาติเลย อยู่ที่หมอกับพนักงานสอบสวนเท่านั้นเลย
ไม่ควรจะมีคำนี้ว่าญาติไม่ติดใจเพราะว่าบางทีก็ญาติก็เป็นคนทำให้ตายสมมุตินะคะ
แต่บางทีก็ตามข่าวเราก็จะเห็นว่าญาติไม่ติดใจสาเหตุการตายจริงเขาก็เขาก็รับศพไปเผา
ประเพณีไทย ติดนิสัยด้วยความที่ทั้งสองหน่วยมันไม่พร้อมหมายความว่าพนักงานสอบสวนก็ไม่ชอบทำคดี
คุณหมอก็ไม่ใช่หมอนิติเวศก็เออ
ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งแม่ไม่ติดใจกลับไปนะคะ

คือยังไงก็ตามในสากลเขาถึงได้บอกไงว่ามันออกแนวมาเลยหนึ่งถึงสิบต้องผ่าพิสูจน์
พูดง่ายก็คือว่าตำรวจกับคุณหมอจะต้องส่งศพไปให้คุณหมอนิติเวช

แล้วเราถึงได้ทำแผนปฏิรูปให้กระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพ
คือคือต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งชาวบ้านหรือว่าคนที่เขาเป็นญาติของผู้สูญเสีย
บางทีเขาก็เอาละแน่นอนอาจจะไม่ได้รู้เรื่องทางหลักนิติวิทยาศาสตร์อยู่แล้วว่า

หรือช่วงนั้นก็โศกเศร้าเสียใจเขาก็อยากได้ศพมาบำเพ็ญกุศล ค่ะ
ซึ่งพอมาถึงพนักงานสอบสวนกับแพทย์ที่ไปชนะสูตรพลิกศพในจุดแรก
ตอนที่เกิดเหตุค่ะมันก็จะวนมาถึงที่คุณหญิงหมอเล่าให้ฟังว่า
กระบวนการแล้วเนี่ยมันยังมีช่องโหวอีก
ช่องโหวตหนึ่งก็คือเรื่องถ้าจะส่งไปมันมีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ แล้วพอไปมีค่าใช้จ่ายอีก
พอถึงสมมุติว่านะคุณหมอนิติเวชนั้นอยู่ในโรงพยาบาลเล็ก
เช่นโรงพยาบาลหล่มศักดิ์สมมุตินี้นะยกตัวอย่างที่เป็นโรงพยาบาลเล็ก

พอไม่มีห้องแล็บรองรับเขาจะต้องส่งตัวเนี้ยไปให้ศูนย์พิษ
หรือว่าศูนย์ของของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ครับ
ส่งไปในระบบราชการเราคิดตังค์ค่ะ
โรงพยาบาลก็ไม่อยากให้เสียตังค์เพราะว่าสปสชไม่สนับสนุนงบประมาณ
ในเรื่องการตรวจทางนิติเวชทั้งทั้งที่มันเป็นการตรวจของคนไข้กับคนตาย ครับ
แล้วทำยังไงคุณหมอคุณหมอก็เหมือนกับไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ไม่อยากให้กินงบโรงพยาบาล
บางทีก็เลยส่งคืนให้ตำรวจว่าตำรวจช่วยไปส่งเองให้ตำรวจไปจ่ายตังค์
ตำรวจจะมีเอางบตัวเองมานี่คืออีกหนึ่งเรื่อง
คือเนื่องจากเครื่องมือไม่มีพอแล้วยังต้องใช้งบประมาณค่ะ
คือแม้ว่าบางทีพนักงานสอบสวนอาจจะ แม่รู้สึกว่า มันมันอยากจะไปต่อ

แม้ญาติไม่ติดใจแต่ว่าเราอยากจะค้านญาติว่าอย่าพึ่งนะ

ใช่ค่ะ นี่คือเหตุหนึ่งที่ทำให้ตั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเพื่อผลักต่อ
คือเราคิดว่าไม่ควรให้ตำรวจต้องเสียตังค์
ไม่ควรให้คุณหมอหรือโรงพยาบาลต้องมาเสียค่าตรวจพิสูจน์
ทั้งหมดเนี่ยจึงส่งตรวจสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ในตอนต้นนะที่ตั้งมา
เพื่อที่จะผลักดันแผนใหญ่อะค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ไปเพราะว่ามันยากมากที่จะอธิบาย ครับ
เมื่อไม่เห็นตัวอย่างของกรณีของแอมไซยาไนด์เนี่ย
ทุกคนจะบอกคุณหมอทำเรื่องอะไรวะทำไมต้องไปแบกเรื่องนี้
ใช้งบประมาณเยอะทำไหวหรืออะไรประมาณนี้นี่คือเราพยายามจะวางในเชิงระบบ
แล้วทุกวันนี้เรายังเราไม่สามารถส่งไปสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ส่งได้ค่ะ ส่งได้ ได้เหรอฮะ มีค่าใช้จ่ายไหมฮะ
มีค่าใช้จ่ายอยู่เยอะค่ะ แต่ว่าสถาบันจะต้องรองรับเรื่องนี้
เพียงแต่ว่าช่วงหลังมาสถาบันแล้วแต่ผู้บริหาร
ครับ เขาก็อาจจะบอกไม่ให้รับอย่างอย่างเช่นบางช่วงเนี่ย
ประมาณไม่พอในช่วงโควิดนะ เขาไม่ให้ผ่าศพด้วย
ซึ่งมันไม่ถูกไงคือไม่ให้รับศพที่ตายผิดธรรมชาติ

เอาแสดงว่าถ้าเกิดว่าในแง่ของสาธารณสุขกับตำรวจ
ไม่ส่งกันเองเนี่ย พนักงานสอบสวนสามารถ
ส่งศพไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งอยู่กับกระทรวงยุติธรรมได้ ได้อยู่
โดยที่พนักงานสอบสวนไม่ต้องออกเงินเองเลย ไม่ต้องเลย
ค่ารถค่าลาค่าน้ำยาไม่ต้องออกเลย ไม่ต้องเลยค่ะ

ก็ มันเหมือนศักดิ์ศรี
จริง และอันที่สองก็คือว่า
ตอนจะเอาศพส่งมาเนี่ยมันมีค่ารถ
ซึ่งค่ารถเนี่ยบางทีมูลนิธิก็ออกให้

ณปัจจุบันที่เราดูแลให้เนี่ยคือศพนิรนาม
ที่เขายอมส่งแต่ถ้าศพพวกนี้เขาก็ไม่ส่ง
แต่ถ้าพูดภาพใหญ่จริงๆแล้วคือการ
สร้างระบบที่ดีที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ

ก็คือเนื่องจากแพทย์เนี่ย
กระจายทั่วประเทศมากที่สุดที่กระทรวงสาธารณสุข

ซึ่งเขาเป็นคนที่ต้องปฏิบัติงานตาม

เข้าใจเรื่องนี้ว่าเป็นงานฝากที่ต้องดูแลแล้วนะ

สนับสนุนกระจายแพทย์ให้เพียงพอวางระบบ

เราไปเจอมานะเลื่อยเปิดกระโหลกยังหาซื้อไม่ได้เลยค่ะ

แล้วเขาก็ไม่สามารถไปเจียดเอาเงินงบ
เงินบำรุงเพราะมันต้องไปใช้เรื่องค่ารักษาพยาบาล
นี่นี่คือตัวอย่างที่เป็นงานฝาก

เพราะว่าในคดีต่างหรือว่าการเสียชีวิตต่าง
ที่เกิดขึ้นในในบ้านเราหรือว่าในในทั่วโลกสากลก็แล้วแต่เนี่ย
การสืบที่ดีที่สุดมันคือสืบจากศพหรือเปล่าคุณหญิงหมอ

ถ้าจะรู้ว่าศพเป็นอะไรตายทีนี้ถ้า ถ้าพูดถึงภาพใหญ่จริงเนี่ย
การผ่าศพมันไม่ใช่เพื่อดำเนินคดีอย่างเดียว อืม
ในสากลจะเขียนเลยว่าการตรวจสอบการตายมีประโยชน์มากสี่อันหนึ่ง
เพื่อควบคุมและป้องกันการตายที่ไม่ตั้งใจ
อุบัติเหตุเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ปุ๊บเรารู้ว่าเป็นเรื่องรถยนต์จะได้แก้

อันที่สองควบคุมและป้องกันการตายที่ตั้งใจ
เราจะรู้ทันทีว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยคนที่ติดยาบ้ามันฆ่ากันเยอะอะไรเงี้ย อันที่
สามคือมอนิเตอร์เรื่องรูปเรื่องโรคค่ะ
สุดท้ายก็คือมอนิเตอร์การรักษาพยาบาล เช่นอาจจะรักษาพยาบาลผิดพลาดอะไรประมาณเนี้ย จะ ครับ
เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ว่าไม่มีใครพูดถึง
แล้วก็ไม่มีใครยอมที่จะรับฟังเรื่องนี้

เรียบร้อยค่ะตั้งแต่ปีหกสองเพียงแต่ว่า พอรัฐบาลไม่ได้หยิบนะคะ
มันก็ถูกซุกแล้วพอคดีบอสอะค่ะอาจารย์วิชามหาคุณก็ไปกระตุ้นกระตุ้น
มันก็ถูกส่งถูกส่งจากกรรมการปฏิรูปมา ที่ปลัดกระทรวงยุติธรรม ครับ
ประหลัดกระทรวงยุติธรรมน่าจะเข้าใจคาดเคลื่อนส่งมันไปไว้ที่นิติวิทยาศาสตร์
มันไม่ใช่เรื่องของสถาบันนิติมันเป็นเรื่องของประเทศกระทรวงต้องทำ

ช่วงหน้ากลับมาผมขอฟังแผนนั้นหน่อย
ว่าการปฏิรูประบบการ

นิติวิทยาศาสตร์การพิสูจน์อะไรต่างเนี่ยมันเป็นยังไง
พักครู่เดียวฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันครับ

ท่านผู้ชมครับสืบเนื่องจากคดีของแอมสายนายเนี่ย
จะเรียกว่าวันนี้เรามานั่งคุยกัน

ช่องว่างช่องโหวของการพิสูจน์ศพ

ไล่กันมาเนี่ยนะฮะคุณหญิงหมอพรทิพย์

ที่สำคัญคือแนวทางแก้ไข

แก้ได้ค่ะเพราะว่าในต่างประเทศ
เขาก็เอาสิ่งที่เป็นความล้มเหลว

ไม่ยอมนะคะไม่ยอมที่จะเอาไอ้สิ่งเหล่านี้มา

ข้อแรกเลยเราพูดถึง นิติวิทยาศาสตร์ อันนี้คือปฏิรูป

เป็นกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
ตอนที่ตอนนั้นมีคอสชแล้วเขาตั้งกันขึ้นมา

เพื่อปฏิรูปกฎหมายคุณหญิงหมอคือด้านกระบวนการยุติธรรมและนิติวิทยาศาสตร์

เป็นผู้พิพากษาซึ่งเป็นอนุกรรมการนะ ครับ

เพราะฉะนั้นท่านก็เขียนเป็นพรบใหญ่ๆ ผ่านยากมาก ครับ

หนึ่ง ต้องมีเจ้าภาพ

กรรมการชุดที่หนึ่งเป็นกรรมการนโยบายค่ะ

มันจะบอกได้เลยว่าจะต้องตรวจอย่างไร

เป็นกรรมการที่กำหนดเรื่องมาตรฐาน
คำว่ามาตรฐานก็จะมีเรื่องแนวทางที่พูดถึง

สร้างระบบการเก็บหลักฐานที่เกิดเหตุ

อันที่สี่ก็คือเรื่องของนิติเวช

เป็นระบบที่ต้องให้สาธารณสุขเป็นเจ้าภาพ
อย่างที่บอกเมื่อกี้ปรากฏว่า

มีนิติวิทยาศาสตร์อื่นๆมีระบบฐานข้อมูล
เอาล่ะเราพูดมาครบเลยครับ

ขับเคลื่อนได้ ไปเป็นสว.

หัวหน้าเป็นตำรวจอะประธานเป็นตำรวจ อืม

หมายถึงว่าแผนนี้มันต้องออกบังคับใช้โดยเป็นกฎหมายเหรอครับ
ถูกต้องเป็น กฎหมายค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อมันจะเป็นกฎหมายเป็นพรบ

แล้วมันต้องตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมาไหม

กรรมการก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากตรงนู้นตรงนี้อะไรก็ว่าไป

แต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานเนี่ย
คุณจะต้องไปดำเนินการแบบไหนอย่างไรบ้าง

เขาเรียกว่าสนับสนุนงบประมาณ
ที่คุณหญิงหมอบอกจะต้องไปจัดสรรแพทย์ทั้ง

ทำโครงสร้างเพื่อไม่ให้เขาไปเบียดบังงบประมาณจาก
ซึ่งปรากฏว่าเราก็เคยคุยคือเขียนแผนก็เขียนนะ คุยกับรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วย ครับ
อย่างที่บอกอะ คือท่านก็คงสนใจกัญชานะท่านที่สองก็ไม่สนใจเรื่องพวกนี้
มันก็ไม่ไปไม่ได้พูดเรื่องตรงเรื่องจริงๆว่า พูดแล้ว
ไม่รู้จะพูดยังไงพูดกับทุกคนกรมทเราสารพัดมันก็ไม่ไป
เพื่อความเป็นธรรมกันนะเดี๋ยววันหลังผมถามให้คุณคุณอนุทินใช่ไหมได้เลยค่ะ
มันเกิดคดีชมพู่คดีแตงโมคดีสารพัด แล้วก็มีกรรมกรรมการสิทธิ์ชุดใหม่
กรรมการสิทธิ์ชุดใหม่ได้เจอกับกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนของสวนะ
ก็เลยฝากแกว่ามีแผนปฏิรูปนิติวิทยาศาสตร์นะ ช่วยดูหน่อย
แล้วปรากฏว่าท่านดึงเรื่องการชันสูตรศพค่ะ ทำหนังสือถึงรัฐบาลเลยว่า
ให้รัฐบาลเนี่ย จัดให้กระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงยุติธรรม พัฒนาระบบชันสูตรศพขึ้นที่สาธารณสุข
แต่ว่าไปไหนต้องถามปลัดกระทรวงสาธารณสุขและปลัดกระทรวงยุติธรรม
อันนี้ก่อนที่จะยุบสภาค่ะ ครับคือคือไอ้แผนทั้งหมดตรงนี้เนี่ย
ถ้าเกิดหยิบมาใช้อะ มันทำได้เลยหรือเปล่า ไปได้เลย ใช่ค่ะ
คือตัวพรบอาจจะใหญ่ไปก็แยกกันก็ได้แยกเป็นส่วนๆก็ได้เพราะว่า
คนที่ร่างพรบเนี่ยเป็นผู้พิพากษา ซึ่งเราเห็นแล้วว่าเวลาผ่านกฎหมายแต่ละฉบับมันยากมากถ้า
มาตรามันเยอะอะเพราะฉะนั้นท่านก็เอาไปวางเองสิเพราะไม่ใช่พรทิพย์เป็นคนร่าง
เราแค่เสนอว่ามีปัญหาอย่างนี้ ในกระบวนการยุติธรรมจะแก้ไงค่ะ
ถ้าเกิดแผนงานต่างอย่างที่คุณหญิงหมอเล่าให้ฟังเนี่ย
อย่างเป็นรูปธรรมแล้วเนี่ย ค่ะ ทุกสิ่งจะแก้ได้หมดเลยค่ะ
ไอ้สิ่งต่างที่เกิดขึ้นอย่างคดีแอมสายนายเนี่ยใช่ค่ะในอนาคตมันจะไม่มีแล้ว
จะไม่มีเพราะว่างานนิติวิทยาศาสตร์และนิติเวชต้องไม่ใช่งานฝาก อ่า
เมื่อไม่ใช่งานฝ่ายมันต้องมีคนมาดูแล ดูแลเรื่องอะไรเรื่องงบประมาณ
เรื่องบุคลากรเรื่องค่าเครื่องมือน้ำยาอะไรทั้งหลายอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ยค่าใช้จ่าย งานฝากนี่มันเหมือนโอ้โหมันดูดูรันทดจังเลยนะ
คุณหญิงหมอคือเป็นอย่างนั้นจริงจริงค่ะเวลาเรามีคนตายสักคนนึง
มีศพสักศพนึงนี่เรา โอ้มัน รันทดขนาดนั้นเลยเหรอคุณภาค ภูมิ
คนไข้ถูกข่มขืน ตำรวจนำส่งโรงพยาบาล อ่า ครับ
หมออาจจะไม่ตรวจ ดี เอ็น เอ ให้ ถ้าไม่จ่ายตังค์ เพราะค่าตรวจ ดี เอ็น เอ แพง
เรื่องนี้ก็มีมาแล้ว ซึ่งถามว่าจะไปว่าคุณหมอก็ไม่ได้
เพราะว่าก็ทุกโรงพยาบาลคิดต้นทุนการผลิตทั้งนั้นเลย
เอาอย่างถ้าผมเป็นคนไข้สมมุติผมเป็นเคสที่ถูกข่มขืน
ผมไปโรงพยาบาลอยากจะให้ตรวจดีเอนเอผมต้องออกตังค์เอง
ในบางครั้งในบางที่ในบางมีเคยมีอย่างนี้เกิดขึ้น
จนกระทั่งถึงทำให้เราต้องมาผลักดันเรื่องพรบพวกนี้ไงคะ
เขาไม่มีระบบกองกลางที่จะมาสนับสนุนงบประมาณ
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่ามันไปเบียดบังเอาจากค่ารักษาพยาบาล

และที่สำคัญคือโรงพยาบาลบ่นบ่นว่าเขาอุตส่าห์สนับสนุนให้คุณหมอทำงานได้
แต่สปสชไม่ให้เบิกค่าพวกนี้ ค่าที่ดำเนินการเพื่อความยุติธรรม
อันนี้ก็ต้องถามสปสชว่าทำไมไม่มองภาพใหญ่ว่ามันเป็นภาระของคุณหมอ
สปสชไม่ให้เบิกโรงพยาบาลก็บ่นสิเพราะว่าโหตั้งแต่มีหมอนิติเวชมาอยู่ในโรงพยาบาล
ฉันฉันต้องแบกเยอะมากเลยทั้งคนไข้คดีทั้งทั้งศพนี่นี่คืออีกอีกหนึ่งปัญหาค่ะ

ใช่ค่ะ เราถึงบอกว่ามันเป็นงานฝากฝากที่ถูกทิ้งถูกลืมเลย
ถ้าเกิดว่ากฎหมายต่างที่คุณหญิงหมอบอกว่าตรงนี้ถ้าเกิดผ่านแล้วเนี่ย
มันจะมี เราเราจะ เราจะมีค่า ค่าตรวจ ต่าง มันจะมี กรรมการ มีคน ดูแล ทั้งหมดเลยค่ะ
ประมาณต่างต้องต้องเอาลงมาให้ตรงนี้ ใช่ค่ะมันไม่ต่างไปจากต่างประเทศนะ
อเมริกาก็เป็นอย่างนี้ อเมริกาก็รู้เรื่องพวกนี้เสร็จแล้วอเมริกาก็เอาปัญหาเหล่านี้ ครับ
เข้าไปให้สถานหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงยุติธรรมซึ่งของเขาเรียก ดี ไอ เจ อ่า
แล้วก็เสนอโครงสร้างให้รัฐบาลทำแต่ไอ้โครงสร้างอันเนี้ยที่เราเรียกว่าสำนักกิจการยุติธรรมของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
ไม่กล้าทำไอ้พวกนี้เพราะว่ามันไปแตะตำรวจ
หรือบางทีรัฐบาลก็ไม่แตะไม่กล้า เพราะว่าอะไรก็ได้ที่มันไปแตะเรื่องของตำรวจปุ๊บเนี่ย
เขาก็ไม่อยากจะไปทำแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับตำรวจโดยตรง
มันเป็นเรื่องของการสนับสนุน งานตำรวจ จะจะผลักดันต่อยังไงฮะเนี่ย
ก็ตอบไม่ได้ว่าตราบใดที่ยังไม่ตายก็ยังรอจังหวะ นี่ก็เหมือนคดีแอมไซยาไนด์โผล่
จริงแตงโมมันก็โผล่มาก่อนแล้วนะว่ามันก็มีเรื่องเห็นหลายเรื่องที่มันไม่ตรงไปตรงมา
เพราะฉะนั้นบอกให้ฟังว่ามีแผนอยู่แล้วแล้วก็บอกให้ฟังว่าจริงแล้วกรรมการสิทธิ์ได้เสนอไปแล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่รับเรื่องทั้งสองอะคือกระทรวงยุติธรรมกับกระทรวงสาธารณสุขต้องตอบว่า
ถึงไหนแล้วให้รัฐบาลหน้ามาตาม คุณหญิงหมอยังเป็นสว
แป๊บเดียวค่ะ แต่ไม่เป็นสวก็ยังตามอยู่ค่ะ อีกหนึ่งปีวาระอีกหนึ่งปี
จนกว่างานจะสำเร็จ ใช่ค่ะ แต่รอดูรัฐบาลหน้า อันนี้ ต้องโหวตนายกกับเขาอีกรอบนึงนี่
ก็ต้องโหวตไงคะแต่ว่าเราก็ไม่ได้เกี่ยวไง เขาบอกอยู่แล้วว่าไม่โหวตค่ะ
ไม่เออฮะอะไรนะ หมายถึง บอกอยู่แล้วว่าไม่โหวต มาตั้งไหนแล้วไงไม่ไม่ใช้อำนาจนี้
จะไม่ยกมือโหวตอย่างนี้เหรอ เอาผมขออนุญาต ใช่ค่ะเพราะว่าเราบอกมาตั้งแต่ไหน
เพื่อโหวตเลือกนายก จะไม่โหวต ค่ะ ค่ะบอกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เพราะว่า คราวที่แล้วโหวตเพราะว่าการโหวตอันนั้น คราวที่แล้วโหวตไหมฮะ
เป็นเพราะเขาต้องการให้นายกรัฐมนตรีมาขับเคลื่อนงานปฏิรูป
ก็โหวตให้บิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ ใช่แต่ว่าพอ หกปีเนี่ยงานปฏิรูปมันไม่ได้เดิน
มันทำอะไรไม่ได้หรอกมันไม่ต่างกับระบบอื่น
เราจะไม่ใช้อำนาจนั้นแล้ว เพราะว่าอำนาจของการเลือกนายก
ไม่ควรใช่เป็นเรื่องของสวค่ะ ตอนที่โหวตเมื่อครั้งที่แล้ว
สี่ปีที่แล้วค่ะตั้งใจว่าถ้าโหวตแล้วจะได้คนไปปฏิรูป ใช่
แต่มองว่าสี่ปีผ่านมาไม่เห็นปฏิรูปอะไรเลย ปฏิรูปปฏิรูปค่ะแต่ว่าไม่ได้ทำ
มันทำไม่ได้เต็มที่ ก็เลยไม่รู้ว่าครั้งนี้จะโหวตทำไมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ถ้าเขาเสนอชื่อกันก็ ไม่ไม่ไม่ไม่โหวตอยู่แล้วค่ะค่ะ
บอกบอกมาตั้งแต่แต่ไหนอะไรแล้วนะ ส่วนท่านอื่นจะโหวตอะไรยังไงก็
แล้วแต่ ท่าทีจะสนับสนุนอะไรยังไง แล้วแต่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
อะมีอะไรอยากฝากบอกทิ้งท้ายหน่อยไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องต่าง
ไม่ว่าจะเรื่อง เรื่องพวกนี้ค่ะไม่ว่าจะรัฐบาลแบบใด ครับ อืม
ไม่เคยมีใครกล้าทำ นะคะ เคยการแก้กฎหมายชันสูตรพลิกศพมีอยู่หนเดียว
อันนั้นคือคุณสุทัศน์เงินหมื่น ตอนคุณชวน ใช่ ครับ รัฐมนตรียุติธรรม
เรื่องนี้น่าสนใจว่า แล้วประชาชนจะทำยังไง
ก็เลยอยากจะฝากว่าประชาชนจะต้อง อย่างงอมืองอเท้า
แล้วก็อย่าคืออย่าปล่อยให้ให้คนอื่นเขาเป็นคนทำ
หวังว่าเราจะได้อุดช่องว่างช่องโหวอะไรกันบ้าง

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง